ไปดูควันหลงจากงานเขาดาวน์หน่อยไหม นะครับไปค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดบอกว่าเพื่อนบ้านจุดพลุฉลอง
แต่พลุเนี่ยมันพุ่งเข้าบ้านฉันนะฮะ
บรรยากาศก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ในห้อง control บอกเพลงอะไรอะ คืออย่างนี้เพลงอะเจ้าของคลิปเขาใส่ประกอบลง TikTok ติ๊กตอก ติ๊กตอก
เออลงติ๊กต๊อกนะฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านของหญิงสาวคนโพสต์นะครับ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาฉลองนาทีเข้าสู่ปี
จุดเองขณะนั้นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้จุดพลุไฟครับแต่แทนที่ตัวพลุมันจะพุ่งไปแตกบน
เขียนเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นบอกว่าอวสารปีใหม่ของฉัน
แจ้งตำรวจให้มาตักเตือนเฉยไม่ได้แจ้งความแต่อีกฝ่ายไม่พอใจ
แถมเดินมาด่าถึงหน้าบ้านฉันงงนะฮะ
ต่อมาครับเธอโพสต์คลิปเลยขณะที่เพื่อนบ้านเดินมาด่าถึงหน้าบ้าน
เพราะไม่พอใจที่เธอไปแจ้งตำรวจให้ไปเตือน
โดยในคลิปเนี่ยผู้หญิงเดินนำหน้ารถเก๋งคันหนึ่งมาเลยฮะ
นะครับมายืนตะโกนถามว่าไหนไหน ไฟมันตกตรงไหน
ไม่เห็นจะมีตรงไหนถูกไฟไหม้เลยทำไมต้องแจ้งตำรวจด้วย
นะนะฮะวิธีคิดเหมือนรถจอดเมื่อกี้เลยนะฮะ
คืนแล้วก็เดินกลับไปขอโทษก็ไม่ขอโทษสักคำนะครับ
งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นครับ
มองว่าการจุดพลุเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายมาก
อาจจะเกิดไฟไหม้ได้นะครับหลายพื้นที่ไหม้กันมาแล้ว
เมื่อช่วงปีใหม่ โดยเฉพาะจุดในเขตที่พักอาศัย
อยากจะให้หญิงสาวผู้โพสต์ไปแจ้งความเลยนะครับ
ยุส่งเลยให้ตำรวจดำเนินคดีซะเป็นกรณีตัวอย่าง
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ ค่ะ